มีเหตุเพลิงไหม้หลายชั่วโมงแล้วนะฮะ
ยังไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้ทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้โรงงานผลิตกระดาษชำระ
และที่สำคัญคือข้างในมันมีแต่วัสดุอุปกรณ์

จนถึงขณะนี้นะฮะก็ผ่านมาหกชั่วโมงแล้ว
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพลิงสงบแล้วนะครับ
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังการปะทุอยู่นะครับ
ส่วนสาเหตุกำลังตรวจสอบอยู่คุณผู้ชม
มีภาพเหตุการณ์ให้เห็นกันนะฮะ

เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสี่ยี่สิบนาทีนะครับ

ว่าเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
ภายในโรงงานผลิตกระดาษชำระ
เขตอุตสาหกรรมสามศูนย์สี่หมู่ที่สิบ
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่บรรเทาสารภัยอบตท่าตูม

จากพื้นที่ใกล้เคียงเข้าสนับสนุนเหตุ

ที่ทำงานในโรงงานออกจากพื้นที่
ส่วนจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่เก็บของในโรงงาน

เพลิงโหมลุกลามไหม้โครงสร้างของโรงงานอย่างรวดเร็ว
คุณดูภาพข้างในสิน่ากลัวมากนะครับ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนำรถน้ำเข้าไปในพื้นที่เกิดเหตุ
ประชิดอาคารมากยิ่งขึ้นนะครับ

เร่งเดินสายฉีดน้ำไปยังจุดต้นเพลิง
เพื่อควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
ในจุดเกิดเหตุมีกลุ่มควันหนาแน่นนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง
แล้วก็ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงโดยรอบพื้นที่

รวมเวลาแล้วกว่าสี่ชั่วโมงนะฮะ
นับตั้งแต่เกิดเหตุประมาณตีสี่ครึ่ง

จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ

ยังอาจจะเกิดไฟปะทุได้อีกหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำหล่อเอาไว้นะครับ
ล่าสุดผู้สิทธิ์ข่าวรายงานเข้ามานะฮะ
ณขณะนี้เพลิงสงบแล้วนะครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงต้องระวังการปะทุ

จนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีก็ หก ชั่วโมง
ที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับเพลิงนะครับ

ขณะเดียวกันยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของโครงสร้างอาคารด้วยนะครับ